วันนี้ความเคลื่อนไหวการเมืองเรื่องการจับคั่วจัดตั้งรัฐบาล
ก็ชัดเจนแล้วนะครับเมื่อในซีกของพักพลังประชารัฐนั้น
พรรคประชาธิปัตย์ประชุมกรรมการบริหารพรรค
แล้วก็สอสอพักลงมติว่าจะไปร่วมจัดตั้งรัฐบาลด้วย
ขณะที่พลังประชารัฐวันนี้จับมือกับอีกห้าพรรคการเมืองในการอยู่ร่วมกัน
ติดตามในเจาะประเด็นความเคลื่อนไหวการเมืองครับ
เงื่อนไขที่พรรคประชาธิปัตย์ได้นำเสนอ นั้น ได้รับการตอบรับ ทั้งสามข้อ

ถึงประเด็นแวดล้อมทั้งหมดแล้ว
พรรคประชาธิปัตย์มีมติ หกสิบเอ็ดต่อสิบหก จัดตั้งรัฐบาลร่วมกับพรรคพลังประชารัฐ
ขณะที่นายอภิษฎเวชาชีวะอดีตหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์
ให้รอฟังการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีของตัวเองในวันพรุ่งนี้
ด้านหกพักร่วมที่ลงศัตยาบันกับพักเพื่อไทย
เสนอชื่อนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ

ซึ่งนายภูมิธรรมเวชยชัยเลขาธิการพักเพื่อไทยระบุว่า
พักเพื่อไทยจะเป็นพักอันดับหนึ่ง
แต่ก็ไม่มากพอที่จะฝากติกาไปได้
เชื่อประชาชนเข้าใจพร้อมยืนยัน
นายธนทรมีคุณสมบัติครบถ้วน
ขณะที่นายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ

ขอบคุณพักเพื่อไทยที่ไม่ยึดติด
และเปิดโอกาสให้พักเสนอชื่อตัวเอง

ยืนยันจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด
พร้อมแสดงวิสัยทัศน์ต่อสมาชิกรัฐสภา
ไม่ว่าพลเอกประยุทธ์จะเดินทางมาหรือไม่ก็ตาม
พร้อมฝากถึงพักประชาธิปัตย์และพักภูมิใจไทย
ยังไม่สายเกินไปที่จะกลับมาจับมือกับเจ็ดพรรคร่วมที่ลงสัตยาบัน
เพื่อหยุดยั้งไม่ให้พลเอกประยุทธ์กลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้ง
ขอบคุณทุกพรรคที่เห็นเป้าหมายของประเทศ
ที่เห็นอนาคตของประเทศมากกว่าผลประโยชน์ของตนเอง

ผมซาบซึ้งใจและจะทำหน้าที่นี้ให้

แล้วเลือกเดินทางร่วมกับประชาชน
ด้านพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
กล่าวถึงการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้
ว่าเป็นเรื่องของกระบวนการในรัฐสภา

เพราะกฎหมายไม่ได้ระบุไว้
แต่ที่ผ่านมา ห้า ปี ตัวเองได้แสดงวิสัยทัศน์มาตลอด
ส่วนเรื่องที่พักประชาธิปัตย์เรียกร้องให้นายกรัฐมนตรี
แสดงจุดยืนเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูลนั้น
ผลเอกประยุทธ์ตอบเพียงสั้นว่าไม่ขอแสดงจุดยืนใด
ขณะที่นายจตุพรพรมพันธ์ประธานกลุ่มนปช.
กล่าวในเวทีเสวนาข้อเสนอประชาชนต่อการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
ว่าไม่ต้องลุ้นอย่างไรเสียพรุ่งนี้
นายกรัฐมนตรีก็ชื่อพลเอกประยุทธ์แต่เชื่อว่าอยู่ได้ไม่นาน
แนะพักการเมืองต้องรักษาจุดยืน
นักการเมืองสามารถหยุดการสืบทอดอำนาจได้

ถ้าทรยศประชาชนจะกลายเป็นพรรคมารไปจนนิจนิรันดร์
ถามว่าประชาชนเขาจะอยู่กันอย่างไร อย่าอ้างจะทำให้ประเทศเดินหน้า เอาความอยากของตัวเองแล้วอ้างประเทศ อย่าอ้างว่าเศรษฐกิจมันพังตัวเองจะต้องเข้ามา จะต้องไปตอบคำถามตัวเองว่าได้มาเพราะอะไร
ที่เขาเลือกเพราะประกาศไม่เอาพลเอกประยุทธ์ไม่ใช่เหรอ
แล้วเวลาได้มาไปโหวตเลือกพลเอกประยุทธ์
ตัวเองจะอธิบายกับตัวเองได้อย่างไร
ขณะที่การโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้
มีรายงานว่าฝากพักพลังประชารัฐ
เรียกประชุมสอสอพักเพื่อประเมินสถานการณ์
และเตรียมความพร้อมในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี

หยิบยกประเด็นที่เกี่ยวข้องกับผลเอกประยุทธ์มาอภิปราย

จริยธรรมของผู้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
รวมไปถึงการขอให้แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของแต่ละฝ่าย
มาแสดงวิสัยทัศน์ในรัฐสภา
สสนครสวรรค์และนางปรินาไกรคุปสสราชบุรี
ให้ขึ้นอภิปรายตั้งเป้าการแสดงวิสัยทัศน์

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน